ถึงกรณีลงทะเบียนในระบบไทยชนะครับ ว่ามีการเก็บข้อมูลอย่างไร
ใครเข้าถึงข้อมูลได้บ้างนะครับ มีความกังวลว่าจะกระทบกับเรื่องของสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลหรือเปล่า
มีการนำข้อมูลเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในทางการเมืองหรือไม่อย่างไรครับ ครับนำเรียนเลยนะครับว่า
ชุดต่างๆเหล่านี้เราพูดคุยแล้วก็ศึกษามาอย่างละเอียดนะครับ มีการนำเสนอมาจากหลายทิศทางมากๆนะครับ
ที่สุดแล้ว ทางฝ่ายทางภาครัฐนะครับเป็นผู้ที่จะต้องดูแลโดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุข
มีเจตนาเพื่อควบคุมโรคอย่างเดียวงั้นชุดข้อมูลตรงนี้ เราใช้เพียงแค่โทรศัพท์ของท่าน
บางทีบางครั้งท่านไปจดทะเบียนเป็นชื่อใครเราก็ยังไม่รู้เลยนะครับนะครับ ถ้าพ่อซื้อให้ลูกเครื่องที่สองก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน
แต่ขอให้สามารถตามได้เท่านั้นเอง ท่านไปลงใน Facebook ลงทะเบียนใน Facebook ลงทะเบียนใน ไลน์ ทั้งหลายเนี่ย
ข้อมูลของชุดของท่านไปสู่แอปพลิเคชันต่างๆ เหล่านั้น เยอะกว่าที่ เราได้มาซะด้วยซ้ำ
อันนี้อันที่หนึ่งนะครับไม่ได้ไม่ได้มีการต้องการข้อมูลอะไรมากมาย
ต้องการเพียงแค่จุดนั้นท่านไปยังไงและมายังไงแล้วออกเมื่อไหร่เพื่อที่จะควบคุมโรคเท่านั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นความเป็นส่วนตัวของท่านไม่ได้อยู่ในข้อมูลชุดของพวกเราเลย
อันที่สองก็คือชุดข้อมูลนี้อยู่นานเท่าไหร่ หกสิบ วันเท่านั้นครับ โดยประมาณ
ถ้า หกสิบ วันนี้ไม่ได้มีการติดเชื้ออะไรทั้งหลายนะครับ ย้อนหลังกลับไปได้ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ก็ต้องถูกลบออกไป ไม่ได้เป็นประโยชน์
ซึ่งไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์อื่นๆ ไม่ต้องกังวลใจนะครับ ผมเองอีกคนหนึ่งแหละ ผมก็ไม่อยากจะให้ชุดข้อมูลของผมต้องไปอยู่อะไรกับที่ใครนะครับ
ในฐานะที่อยู่ในฝ่ายของภาครัฐ ก็จะดูแลปกป้องในเรื่องของความเป็นสิทธิส่วนบุคคลให้อย่างมาก ๆเลยนะครับ ท่านได้อย่างไรผมก็ได้อย่างนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องดูแลนะครับ แล้วก็ทุกคนก็มีความเป็นส่วนตัวกันทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องการได้ แต่เราเจตนาเพื่อควบคุมป้องกันโรคเท่านั้นนะครับขอบพระคุณ
เป็นอย่างสูงที่ให้ความร่วมมือครับครับ